ตำรวจนครบานทองหล่อจับกลุ่มอดีตนาย
ตำรวจยศร้อยตำรวจโท
ที่หนีหมายจับในคดีลักทรัพย์

ไปทราบว่าเปิดเว็บเพจนะคะ
เรียรายเงินเพื่อที่จะนำไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
แต่ว่านำเงินเหล่านี้ไปใช้ส่วนตัว
พบว่ามีผู้หลงเชื่อจำนวนมากด้วยค่ะ
นายตำรวจยศร้อยตำรวจโท
เข้าจับขณะที่เที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดตลิ่งชันใน
หาร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรและได้หนีประกันตัวนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกขจรศักดิ์จิตภาคภูมิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทองหล่อกล่าวว่า
จากการสอบสวนนายระวิพาททราบว่า
นอกจากนายรวิภาสยังมีพฤติกรรมใช้รูปภาพ

เปิดเว็บเพจเพื่อขอรับบริจาคจากผู้ใจบุญ
เพื่อนำเงินไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
ที่ตามท้องถิ่นตามวัดต่าง
โดยใช้เว็บเพจในเฟซบุ๊กนะคะ
ชื่อว่าหลวงปู่ดูพรมปัญโยแห่งวัดสแก่
อำเภออุทัยจังหวัดอายุทยาค่ะ
โดยขอเรียรัยเพื่อนำเงินไปทำบุญนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่ามีผู้หลงเชื่อ

แต่ว่านายระวิพาทอ้างว่าได้นำเงินไปถ่ายชีวิตโคกระบือจริง
แต่ว่าไม่มีเอกสารยืนยันค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะได้สอบถามไปยังวัดสแก่
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งก็ทราบว่าทางวัดไม่ได้จัดให้มีการเรียรายเงิน
อย่างที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด
ตำรวจนะคะจึงได้ฝากประชาสัมพันธ์หากใครนั้นเคยถูกผู้ต้องหารายนี้หลอกลวง
สามารถเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะได้ที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ